ซึ่งก็มีมวยคู่ใหญ่นะครับ

ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ

ระหว่างสิงห์ดำศึกวัชลาชัยกับสุดยอดสิทธิ์ครูอินโอ้โหนี่อ้วนจริงอะไรจริงนะครับ
ไม่ได้มาเล่นเล่นด้วยพิกัดสองร้อยยี่สิบปอนด์อะนี่ชกกันจริงครับ
เดิมพันหนึ่งแสนบาทครับแม่ประเภทไม่เดิมพันไม่พันมือเลยนะครับ
มามาดูเกมการชกกันครับยกแรกเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ
ส่วนยกที่สองเนี่ยน้ำเงินดูสมองมวยดีกว่ามีปัดขาคู่ชกล้มดังตึ้งเลย
โอ้โหล้มทีนี่เวทีมีสะเทือนเลยนะครับยกที่สามเนี่ยว่ากันว่า
ซัดกันไขมันกระจายเลยครับแดงอะเดินน้ำเงินดักสาดแข้งชัดเจนกว่านะครับ
ส่วนยกที่สี่เนี่ยแดงได้เปรียบวงในครับวางแผนประกบติดเลย
ก็ฝ่าดงศอกดงหมัดเข้าไปประเภทเกาะติดคิดตังค์กลับมาเป็นต่อครับ
ยกสุดท้ายยกที่ห้าก็สบายครับจบเกมสุดยอด
ภูอินนี่ย้ำแค้นชนะไปอีกครั้งหนึ่งแบบหายสงสัยนะครับ
นี่คือสีสันมวยช้างชนช้างเอกพลบำรุงไทยเขาถ่ายภาพนะครับส่วนผมเอกชุมพรรายงานครับ